มาดูความคืบหน้าเรื่องที่น่าสลดที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับที่ไปพบศพคุณครูที่เออรี่ตัวเองออกมาด้วยวัยห้าสิบเก้าปีครูประสิทธิ์ นามสกุลรู้ปัญญานะครับ
แล้วก็ไปพบเป็นศพ พร้อมกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะที่แอบคบหากันอยู่นะครับ
ทั้งคู่ก็มีร่องรอยกระสุนยิงเข้าที่ขมับนะครับแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่คู่กัน
รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้มีเพื่อนของครูประสิทธิ์นะครับที่เป็นเพื่อนสนิท
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุอะไรนะฮะ
เพราะว่าความจริงแล้วน้องเขาก็มีแฟนหนุ่มอายุสิบเจ็ดที่จะมั่นกันอยู่นะครับ
แต่ก็คบกับครูประสิทธิ์อยู่ก่อนนี่แหละแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ประสิทธิ์เองก็หย่ากับภรรยามาไม่นานนะครับ
เพื่อนบอกว่าหลังจากครูประสิทธิ์ที่เออลี่ออกมาเมื่อมกราคม
ได้เงินก้อนใหญ่มาสองล้านบาทนะ แบ่งให้ลูกชายสองคนคนละหนึ่งแสน
แล้วก็ไม่ได้ให้ภรรยาเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
แล้วก็มาขอหย่ากับภรรยาด้วยนะครับจดทะเบียนหย่ากันเมื่อสองเดือนก่อน
เงินที่เหลือจากที่แบ่งให้ลูกชายคนละหนึ่งแสนไปแล้วเนี่ย
ที่มีลูกสองคนเก็บไว้หมดเลยนะครับ
แต่ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าครูประสิทธิ์เอง
เพื่อนบอกว่านิสัยก็เงียบไม่ค่อยคุยกับใคร
ภรรยาเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรหลังจากครูประสิทธิ์เสียชีวิตแล้ว
ก็มีการมาพูดคุยกันระหว่างเพื่อนกับครอบครัวเนี่ย
ถึงรู้ว่าเงินที่ครูประสิทธิ์มีอยู่ทั้งหมด หมดไปแล้วนะฮะ ลักษณะเหมือนกับว่านำไปมอบไปช่วยเหลือให้กับ
ทางฝั่งเพื่อนสนิทครูประสิทธิ์เขาอ้างนะ เพราะว่าครูประสิทธิ์เนี่ยรักเด็กคนนี้มาก
แต่ระยะหลังเริ่มจะรู้ว่าเด็กหญิงมีแฟนแล้วจะมั่น
มันก็เลยมีลักษณะเหมือนกับการตีตัวออกห่างกันแล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ปัญหามันมากกว่านั้นก็คือว่านอกจากเงินที่เออรี่รีไทน์มา
เงินก้อนมาสองล้านบาทจะหมดแต่ที่ครอบครัวยังมีหนี้สินอีกกว่าสามล้านบาท
ครูประสิทธิ์ก็คงจะคิดมากเพราะว่าฝ่ายเด็กหญิงวัย๑๔
ก็มีแฟนใหม่แล้วก็จะมั่นนะครับเงินก็ทุ่มเทไปให้
สุดท้ายแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ภรรยาครูประสิทธิ์ยังบอกว่าครูประสิทธิ์เองก็เพิ่งส่งไลน์มา
ส่งไลน์มาหาภรรยาบอกว่าขอกินข้าวกันเป็นมื้อสุดท้ายได้ไหม
ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อได้อีกสักกี่วัน ภรรยาเองก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรมาก
บอกว่างั้นก็มากินข้าวที่บ้านสิแต่ไม่ทันได้กลับบ้านตำรวจก็โทรมาบอกว่าพบศพตามที่เป็นข่าวนะครับ
ส่วนฝั่งทางเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับที่พ่อกับแม่เนี่ยแยกกันไปนานแล้ว
อยู่กับยายตั้งแต่เด็กนะครับดูแลตายายมา
ยายเองก็ไม่เชื่อว่าหลานสาวจะตัดสินใจฆ่าตัวตายพร้อมครูประสิทธิ์เชื่อว่าต้องถูกลวงไปฆ่านะครับ
วันนี้มียุติธรรมจังหวัดขอนแก่นเข้าไปดูแล ครอบครัวนี้นะครับ
ไปกับตำรวจสพมันจาคีรีด้วยนะครับแล้วก็คุยกับยายของเด็กนะฮะคุณยายอายุหกสิบสองปีนะครับ
นอกจากไปสอบถามเรื่องราวต่างแล้วก็ยังนำเงินช่วยเหลือไปมอบให้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เพราะว่าน้องอายุสิบสี่ปีถือว่าเป็นเหยื่ออาจยากรรมเป็นเหยื่อทางอาทยากรรมในฐานะผู้ถูกกระทำ
มก็ได้รับเงินช่วยเหลือตามกองทุนยุติธรรม
แต่ครูประสิทธิ์เนี่ยไม่ได้แน่ถือว่าเป็นผู้ถูกเป็นผู้กระทำนะครับ
ทีนี้ทางครอบครัวของเด็กบอกว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จงาน
ศพต่างของเด็กแล้วเนี่ยจะไปยื่นเรื่องร้องเรียน
เรียกร้องความเป็นธรรมด้วยนะครับเพราะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดจากการกระทำของครูประสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็จะเรียกร้องทางกฎหมาย
เพื่อให้ทางครอบครัวครูประสิทธิ์ต้องมาเยียวยาให้กับครอบครัวของ
น้องวัยสิบสี่ปี เนื่องจากเขาเป็นฝั่งของผู้เสียหายผู้สูญเสีย
แล้วเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีก็เป็น ผู้ที่ดูแลครอบครัวคุณตาคุณยาย
ว่าจะอายุเพิ่งสิบสี่ปีก็ทำงานหลายอย่างที่จะดูแลครอบครัวนะครับ
ส่วนทางฝั่งของครูประสิทธิ์นะครับ ลูกสะพ้ายของครูประสิทธิ์บอกว่า
ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าทาง เงินต่างของครูประสิทธิ์เองเนี่ย
พบว่าตัวครูเองก็ทยอยเบิกออกไปใช้จ่ายจนเหลือแบบน้อยมาก
นะน้อยจนแค่อาจจะได้จัดได้แค่งานศพให้กับครูประสิทธิ์เท่านั้น
การที่ครอบครัวฝ่ายเด็กหญิงจะเรียกร้องให้ไปเยียวยาก็คงต้องขึ้นอยู่กับขั้นตอน
ตามกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า
ตกลงแล้วเป็นครูประสิทธิ์ที่ฆ่าเด็กหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายพร้อมกัน
แต่เรื่องเยียวยาก็ถ้าจะฟ้องก็เป็นไปตามขั้นตอนกันแล้วกัน
แต่ทางฝ่ายนี้เขาก็มองว่าเขาเองก็ไม่ได้มีเงินมากนักเพราะครูประสิทธิ์ไม่ได้ให้อะไรไว้
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของสองครอบครัวนี้นะครับ